ที่อำเภอจนะจังหวัดสงขลาค่ะคือมีคนร้ายเนี่ยทำทีเป็นว่านัดกับเจ้าหนี้
เจ้าหนี้ให้มาเจอเพื่อให้มาเก็บเงินแต่สุดท้ายพอเจ้าหนี้มาเจอจริงจริง
เขาใช้หนี้ด้วยลูกปืน คือยิงใส่ค่ะกระหน่ำยิงใส่แปดนัด โอ้โห
จนตัวเจ้าหนี้คนนี้เสียชีวิตคาที่นะคะนี่คือหลังจากที่คนร้ายก่อเหตุยิงไปแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายชูสิทธิ์ขาวมณีหรือบังยกบอายุสี่สิบสอง
หน้าร้านน้ำชาที่บ้านคลองขาตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
โอ้โหทุกคนหวัดกลัวชาวบ้านไหนจะลูกค้าในร้านน้ำชา
เขาก็ตกอกตกใจกันหมดเนี่ยค่ะ หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.ควรมีดไปตรวจสอบที่ร่างของผู้เสียชีวิต
ถูกยิงเข้าที่ใบหน้าและไทยทอยสามนัดแขนขวาสามนัดยิงพลาดไปโดนพื้นปูนสองนัด
เจอปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดศูนย์แปดปลอกห่างออกไปสี่เมตรก็เจอรถกระบะของผู้เสียชีวิตจอดอยู่นะคะ
จากการสอบถามพยานแวดล้อมค่ะได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุ
นายชูสิทธิ์ขับกระบะมาจอดเยื้องกับร้านน้ำชา ลงจากรถ แล้วก็เหมือนกับที่หน้าร้านนะคะ ครับ
ยืนหันหลังอยู่ มีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบชนิดมาจอดหน้าร้าน
คนซ้อนลงจากรถแล้วตะโกนเรียกชื่อนายชูสิทธิ์แต่เขาเรียกว่าบังบังบัง
คือแปลว่าพี่นะคะ บังแปลว่าพี่เรียกผู้ชายบังบัง ครับ
เรียกปุ๊บชักปืนยิงใส่ แปดนัด จนผู้เสียชีวิตลงไปกองกับพื้น
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป มีข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุ
มีบุคคลปริศนาโทรศัพท์เข้ามาหาผู้เสียชีวิต ฝั่งซ้ายมือคือภาพของผู้เสียชีวิตนะคะ
นายชูสิทธิ์หรือบังยกบ คือก่อนเกิดเหตุมีคนโทรหาผู้เสียชีวิต
บอกให้ออกไปเจอที่หน้าร้านน้ำชา เหมือนกับนัดให้มาคุยมาเจอกันเนี่ยค่ะ
ทุ่ม พอถึงเวลานัดผู้เสียชีวิตก็ไป
พอไปปุ๊บอ้าวกลายเป็นว่าโดนยิงแบบเนี้ย
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับที่เกิดเหตุนะคะ
ประมาณสองทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
หลังจากนั้นก็จะมีเสียงปืนต่อเนื่องเลย

พอสิ้นเสียงปืนก็จะได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์
เหมือนกับขี่แบบรวดเร็วเสียงแบบผ่านมุมกล้องวงจรปิดตรงนี้ไป
เราส่งติค่ะกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเป็นร้านปูนชั้นเดียว
วันนี้ปิดให้บริการมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ้าของร้านนะคะนางสาวน้ำชงนามสมมุติ
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้สองทุ่มตัวเองก็ขายของอยู่ในร้าน
ลูกค้าก็อยู่เยอะนะคะสิบห้าคนได้ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ครับ
คนร้ายขับรถมาจอดเยื้องกับร้านเดินเข้ามาในร้าน
คนร้ายเรียกชื่อผู้เสียชีวิตคือเรียกแค่ว่าบังบังเนี่ยค่ะ
ตัวผู้เสียชีวิตก็หันไปจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พอเสียงปืนดังขึ้นปุ๊บโอ้โหทั้งเจ้าของร้านทั้งลูกค้าในร้านน้ำชา
รีบก้มหมอบรีบหลบอะค่ะ หลังจากนั้นเสียงปืนมันดังต่อเนื่องเลย
ทุกคนก็หลบหนีตายกันอะพอสิ้นเสียงปืนออกมาดู
เห็นผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดไปแล้วนะคะ ตัวเจ้าของร้านน้ำชาจุดเกิดเหตุ
บอกว่าพอสิ้นเสียงปืนแล้วออกมาดูตัวผู้เสียชีวิตเนี่ย ไม่เห็นหน้ามาก่อนนะ
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำมาทำอะไรที่หน้าร้านของเธอ
ส่วนคนร้ายหลังสิ้นเสียงปืนก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เพราะคนร้ายก็เหมือนกับรีบหนีไปเลยแล้วก็ไม่ทันเห็นตัวคนร้าย

พอได้ยินเสียงปืนเด็กมันก็วิ่งกันกระจายเข้าไปในร้านมั่ง

แล้วพอสิ้นเสียงปืนเราได้ยินเสียงรถยนต์อะไรรถมอไซค์เร่งเครื่องไปไหมครับ ไม่พี่ไม่ไม่ได้
ไม่ดูไม่ได้ยินเพราะว่ากลัวปืนอยู่ กลัวปืนอยู่ไม่ได้ยิน
คือคนตายนี่ไม่เคยมาที่ร้านเราเลย ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไม่รู้เลยเรื่องของเขาและไม่ใช่เรื่องของเรา
เราขายของอยู่ของเราอยู่ดีดี เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาเคลียร์เรื่องอะไร
เรื่องของเขาปัญหาของเขาค่ะไม่ใช่ปัญหาของเรานะ เราไม่รู้หรอก
ส่วนน้องสาวของผู้เสียชีวิตขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่านางสาวน้ำหวานนะคะ
บอกตกใจมากพอตำรวจโทรศัพท์มาแจ้งข่าว
ปกติพี่ชายมีลักษณะเป็นชายรักชายค่ะ ไม่มีความขัดแย้งกับใคร ครับ
เมื่อหลายปีก่อนพี่ชายเคยยุ่งเกี่ยวกับการค้ายาเสพติด
และมีธุรกิจในลักษณะของการปล่อยเงินกู้ให้คนยืมเงินนะคะ

ก็ไม่รู้ว่าพี่ชายไปขัดแย้งอะไรกับใครหรือเปล่า
เพราะเวลาที่มีปัญหาพี่ชายไม่เคยบอกใคร
นิสัยของพี่ชายร่าเริงใจใหญ่ชอบให้เงินตรงไปตรงมาผงผาง
แต่จะพูดแรงหน่อยด่าใครก็ด่าแรงอะค่ะ
แต่ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร

เคยพูดให้สัญญากับน้องสาวเอาไว้ว่าจะไม่ยุ่งเรื่องของยาเสพติดแล้ว
มาช่วยกันทำธุรกิจประมงที่บ้านเพื่อดูแลคุณแม่ที่ป่วยด้วยนะคะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าพี่ชายยังทำธุรกิจเรื่องของการปล่อยเงินกู้
หรือว่าให้ใครหยิบยืมเงินอยู่บ้างหรือเปล่า

เราเชื่อไหมครับว่าพี่ชายเราไปร้านน้ำชายจุดระดับ
ครอบครัวแบบคือไม่อยากยุ่งแล้วเพราะรู้กันอยู่ว่าแม่เป็นแบบนี้แล้วไม่มีใครแล้วพี่ เราเชื่อไหมครับว่าพี่

เพราะว่ามันคือพี่ชายไม่เคยทะเลาะกับใครเลยอะ
ไม่เคยเลยที่แบบเพราะว่าเหมือนถ้ายืมเล็กเล็กแบบเนี้ย
พี่ชายให้นะคะคือเราพูดกันรู้เรื่อง
คือมันไม่ใช่ว่าจะชิ่งเลยไม่ใช่
คือมันไม่ใช่เราก็ไม่รู้ว่าจำนวนมันเท่าไหร่อะนะคะ
เหมือนถ้าเหมือนเหมือนที่ข่าวออกว่าลูกหนี้เนี่ย
คือเราเคลียร์กันได้ไหมอะไม่ไม่
ไม่ถึงขั้นต้องทำแบบนี้เลยไม่ถึง

ร่างของนายชูศิษย์ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม
ก็คือนำไปทำพิธีฝังที่กุโบค่ะ

ทางผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้
ไปหาวิถีกระสุนปืนแล้วก็เปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตเขาทำธุรกิจหลายอย่าง
ปมเหตุยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
เบื้องต้นคนร้ายต้องเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวของผู้เสียชีวิตเป็นอย่างดี
อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานและเร่งตามตัวคนร้ายเพื่อดำเนินคดีนะคะ
เพราะที่แน่เหมือนกับว่ามีใครก็ไม่รู้ล่ะค่ะ
โทรเรียกผู้เสียชีวิตให้ไปเจอที่หน้าร้านน้ำชาแล้วก็ยิงใส่เลย